จะเลือกพักไหนในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงล่าสุดผลโพลออกมาเป็นที่เรียบร้อย
วันนี้เรานำผลโพลมาให้คุณผู้ชมได้ดูครับ
คุณจะลงคะแนนเสียงให้พักใดครับ
มีคุณผู้ชมตอบมาทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กับ แปด ราย
ผลโพลแบบนี้คุณผู้ชมคะแนนอันดับหนึ่งเป็นพักเพื่อไทยครับ
พักเพื่อไทยได้ไป สี่สิบแปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ครับ

รวมไทยสร้างชาติทิ้งห่างมากจากอันดับหนึ่ง
รวมไทยสร้างชาติได้ไปเพียง
แล้วก็ไล่ตามลำดับเป็นเสรีรวมไทยไทยสร้างไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐได้ไปเพียง ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ
ในบรรดาผู้ตอบแบบสอบถาม หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปด รายนี้
ตอบว่าจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้อย่างแน่นอนถึง เก้าสิบสี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
และมีผู้ตอบว่าจะไปใช้สิทธิ์เนี่ยคุณผู้ชมก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะและคาดว่าจะไปใช้สิทธิ์ประมาณ สี่จุดห้า
ไม่ไปใช้สิทธิ์ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะไม่ไปใช้ ศูนย์จุด
ทั้งนี้ผู้ตอบแบบสอบถามของไทยรัฐโพลของเรานะฮะสุ่มประชากรนะครับ
อายุ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปีจำนวน ยี่สิบสี่
ตามมาด้วยอายุ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปีจำนวน

และอายุ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปีเนี่ยนะฮะอายุจำนวน ยี่สิบ
และกลุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด
ที่เหลือก็เป็น หกสิบ ปีขึ้นไปอยู่ที่ สิบสอง
การสำรวจครั้งนี้เราสำรวจ สิบสองถึงสิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
ประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางของไทยรัฐทั้งไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวี
ซึ่งไทยรัฐโพลของเรานั้นจะทำขึ้นสามครั้งก่อนถึงวันเลือกตั้ง
อันนี้ครั้งที่หนึ่งทำไปแล้วติดตามกันต่อว่าครั้งที่สองครั้งที่สาม
คุณผู้ชมจะเปลี่ยนความคิดหรือเปล่าคุณผู้ชมจะเลือกพักไหน
แล้วคาดิเดตเนี่ยจะมาจากพักไหนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลา
แล้วเราก็จะมีการนำเสนอผลโพลให้คุณผู้ชมรับทราบต่อไป
ทางช่องทางของเราทั้งไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวีนะครับ